อย่างนั้นไม่รู้จะกินอะไรเดี๋ยวเราพาไปเดินตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานีกันหน่อยดีกว่า

เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกแล้วอยู่จังหวัดไหนนี่เลยปัตตานีแน่นอน
ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสินค้าทางการเกษตรของชาวบ้านที่น่าสนใจนะคะ
ช้างชาวไทยชาวมุสลิมก็ไปจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคักเลย
ตามคุณยุธยาตุ้มมีไปปัตตานีกันเลย
วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับ
ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากนะครับ
จะเป็นบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้าจากต่างอำเภอ
แล้วก็ในอำเภอเมืองเองเนี่ยนำสินค้ามาขายตรงนี้

วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนที่สำคัญมีคนที่จะพาเราไปชมนะครับ
ตอนนี้มารออยู่แล้วครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปัตตานีครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ โอ้โหบรรยากาศตลาดวันนี้คึกคักมาก ครับสวัสดีครับ
คึกคักแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันนะครับ
เนื่องจากที่นี่เป็นตลาดสดของเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นตลาดที่
เรามีแม่ค้าอยู่ถึงเกือบ สองพัน รายครับ
โอ้โหสองพันเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม

ก็เป็นตลาดที่มีแม่ค้า
ที่มาจากต่างอำเภอแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
พืชผักผลไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะมีปรากฏอยู่ในตลาดแห่งนี้
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการพืชผักผลไม้
อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาครับ
กล้วยหินถือเป็นของดีอำเภอบรรนังสตา

ถือว่าเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับปัตตานี
ดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าทางการเกษตร

มารวมกันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานี
มาที่นี่ได้สินค้าแบบครบวงจรเลยนะครับ
หากชอบอาหารใต้ไม่ผิดหวัง

ทั้งสตอลูกเนียงวางขายกันเยอะมาก
และมั่นใจว่าของท้องถิ่นแท้
แม้แต่เกลือก็ต้องเป็นเกลือปัตตานีนะครับ
ที่รสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ตอนนี้เกลือที่ปัตตานีมีความพิเศษกว่าเกลือที่อื่น
เนื่องจากอาจจะมีรสชาติที่หวาน

ครับถึงเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับเรียกว่าเกลือหวาน

นะเราชิมแล้วก็เดี๋ยวจะหลับตาตีนะ
ชิมอะไรไม่ชิมมาชิม เกลือนะ เขาเรียกว่าเกลือหวานเขาเรียกเกลือ

น้ำตาลนะ อืมก็เค็มแบบพอดี เค็มพอดีครับ

นอกจากเกลือแล้วทีเด็ดก็คือ

ไม่งั้นจะหมดซะก่อน อันนี้คือแกงส้มหมดแล้ว โอ้แกงส้มนี่ขาย
มาก แล้วก็มีอะไรบ้างครับที่เป็น มีเขียวหวานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็ดใต้ อันนี้เป็ดกรุงเทพค่ะ แล้วก็อันนี้พริกแดง อันนี้ทำเองป่ะครับ ทำเองหมดเลย อันนี้ใช่ค่ะ ใช่

บางคนเรียกทั้งขนมเจาะหูหรือขนมเจาะรู
รวมถึงขนมกระโป๊ะก็คล้ายกับข้าวเกลียบ
แต่ทำมาจากปลาแท้รสชาติก็อร่อยแล้วก็กรอบมาก
เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะมีในพื้นที่นราธิวาส

แล้วก็ยังมีสินค้าที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย

แต่ผู้คนคึกคัก ยิ้มแย้มแจ่มใส

เดินจับจ่ายซื้อของเป็นแบบนี้มานานแล้วล่ะครับ

ทั้งเรื่องของสินค้าแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรม

ใช่ครับในนี้เรามีทั้งอาหารที่จำหน่าย
ทั้งพี่น้องของไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมนะครับ
ไทยพุทธเราก็มีแผงขาย
เนื้อหมูนะครับหรือเนื้อสุกร
แล้วก็มี เนื้อโค
ซึ่งก็ยังมีอยู่ในตลาดแห่งนี้
เพราะฉะนั้นตลาดแห่งนี้ก็เป็นที่รวบรวมของพี่น้อง
ทั้งไทยพุทธและก็ไทยมุสลิมนะครับ

เพราะฉะนั้นสินค้าก็จะมีกันอย่างหลากหลาย
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความงดงาม
เป็นความมีเสน่ห์ของพื้นที่จังหวัดปัตตานีของเรานะครับ
ขณะนี้เทศบาลเมืองปัตตานีกำลังปรับปรุงสถานที่

เพื่อให้แม่ค้าที่มีเกือบ สองพัน รายเข้าไปขายในร่ม

ผู้ซื้อผู้ขายก็จะได้ไม่ลำบากครับ

แล้วก็อุดหนุนสินค้าของท้องถิ่น
ตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานีด้วยนะครับ